เอาล่ะคุณผู้ชมครับ พลังประชารัฐชาติไทยพัฒนา บุกเพื่อไทยชิมช็อกมิ้นถกการเมือง ค่ะ
ไปก่อนเลยคือชาติไทยพัฒนาคุณผู้ชมครับถ้านับรวมกันก็คือพรรคที่สี่
โอ้โหเข็มขัด นะครับ ลงมาเหมือนเหมือนต้องการให้เห็นเข็มขัดด้วยโอ้โห แดงเข็มขัด แดงเลยเออ ครับ
พี่ท็อปเหมือนจะเห็นเข็มขัดด้วยเป็นการดึงเสื้อนิดหน่อย
นี่พี่เบิร์ตบอกว่าเป็นพักที่สี่คือวันเสาร์สามพักถูกไหม
วันอาทิตย์เมื่อวานนี้ชาติไทยพัฒนาก็ถือว่าเป็นพักแรกของอาทิตย์
เวลาทุกนาที จากนี้มันมีประโยชน์มาก สำหรับนะครับไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทย ครับอืม ค่ะ
แล้วก็พักต่างที่เชิญมาใช้คำว่าอะไรนะ
ที่เชิญมาคุยสอบถามแนวทางทางการเมือง หา ทางออก ให้ ประเทศหา ทางออก ให้ ประเทศ เอ
แหละนั่นแหละนั่นแหละนี่คือวราวุฒิศิลปะอาชาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาครับ
นำทีมมาที่พรรคเพื่อไทยนำทีมมาที่พรรคเพื่อไทยครับมากันหลายคน
มีคุณหมอชนน่านศรีแก้วหัวหน้าพักเพื่อไทยนะครับ
กรรมการบริหารพักก็โอ้โหต้อนรับถึงปากประตูรถเลย
แต่สิ่งที่นักข่าวสะดุดตาคือเข็มขัดสีแดงของนายวราวุฒิฮะแม่
สีแดงเขาก็รู้อยู่แล้วเป็นสีหลักของพักเพื่อไทยเขานะ
แล้วก็บอกกับนักข่าวบอกไม่ได้มาที่พักเพื่อไทยนานมาก
วันนี้ดีใจนะครับที่ได้มาอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าเป็นพักที่ทำงานร่วมกับคุณพ่อก็คือคุณบรรหารศิลปะอาชานะครับ
คือหลังการหาลือในวราวุฒิกับคณะผู้บริหารเพื่อไทย
ก็มาแถลงข่าวร่วมกันโดยคุณวราวุฒิยืนยันสนับสนุน
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากเพื่อไทยแต่ย้ำว่า
ต้องไม่มีพรรคการเมืองที่มีแนวคิดนะครับแตกแยกมาร่วมด้วยครับ อืม สักการะของพวกเราทุกๆคน ดังนั้นหนึ่งในประเด็นสำคัญที่เราพูดถึงก็คือว่าต้องเรียนว่าการที่จะทำงานด้วยกันนะครับไม่ว่าจะในมิติใดบริบทใดก็แล้วแต่แนวทางแนวนโยบาย
สำคัญที่เราพูดถึงก็คือว่าการที่เราไม่แตะต้องไม่แก้ไขไม่ยกเลิกกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองนั้นเป็นหนึ่งในแนวทางสำคัญที่พรรคชาติไทย
แต่ถ้าหากว่าพักเพื่อไทยนะครับ
ซึ่งมีแนวทางคล้ายกันกับพักชาติไทยพัฒนา
เกี่ยวกับเรื่องสถาบันเกี่ยวกับเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองนั้น
ถ้ามีการเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย
พวกเราชาวภาคชาติไทยพัฒนาก็ยินดีที่จะสนับสนุน
แต่ การทำงานของพรรคเพื่อไทยนั้นจะต้อง ไม่มีพรรคการเมืองใดที่มีแนวคิดที่แตกแยก โอ้นี่จริงๆคุณวราวุธไม่ได้มาคนเดียวในด้านนั้นข้างๆนี่คือคุณอาประภ
โพธสุธนเห็นว่าคุณนิกรจำนงก็มานะครับสสนครปฐมนะฮะก็มาด้วยเอาล่ะครับคุณผู้ชมครับคุณ
ปั๊บนักข่าวก็ คุณวราวุฒิคุณวราวุฒิทำไมใส่เข็มขัดสีแดงมาล่ะนี่ครับโอ้โหนักข่าวถามนะครับเพราะว่าสสเพื่อไทยเวลาหลายคนเนี่ยนะครับ
แต่งชุดไปทำงานก็มักจะแต่งชุดสีสีแดงไม่
เน็กไทยก็เสื้อเชิดอะไรพวกนี้
ซึ่งคุณวราวุฒิก็ตอบอย่างอารมณ์ดีบอกว่าไม่ได้มีอะไร
เข็มขัดเส้นนี้เป็นเส้นที่ชอบใส่ประจำ

แล้วก็ชมคุณอุ้งอิ๊งด้วยที่คิดสูตรนี้ขึ้นมา

แต่พี่เบิร์ตคือพอมาวันอาทิตย์เขาเปลี่ยนเปลี่ยนเนาะ

อ่าใช่ ถ้าเกิดเป็นวันเสาร์จะลงไปกินที่ติ๊งแลบ ตรงติ๊งแลบ

คนเขาไปจับตาที่หนังสือเล่มหนึ่งไง
ไม่คือคนเขาก็มาใช้บริการคาเฟ่

อร่อยอร่อยแล้วก็ดีต่อใจ

เพราะมันอร่อยมากทั้งหวานทั้งมันเลย

สีหน้าสีตายิ้มแย้มแจ่มใส

เติมความหวานไปไง
นี่แหละฮะนี่ครับชาติไทยพัฒนาครับมาเพื่อไทยเมื่อวานนี้
งั้นต่อเลยไหมล่ะ จากชาติไทยพัฒนาแล้วพลังประชา รัฐ ต่อเลยดิ โอ้โห
ขาดไม่ได้นะพักนี้ สักสี่โมงเนาะ
โอ้โหนักข่าวไปดักรออยู่นะ
เอ๊ะพลเอกประวิทย์พลเอกจวิทย์จะมาไหม
พลเอกประวิทย์ไม่มาค่ะแต่ว่าส่งตัวแทนทั้งสามคนของพักมา
นี่มาถึงที่ด้านหน้าแล้วเนี่ยนะคะ
แกนนำทั้งสามของพลังประชารัฐมีคุณสันติพร้อมพัฒน์เลขานะคะ
แล้วก็ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าสสพยาว
นี่แล้วพลเอกประวิทย์เพิ่งแต่งตั้งเป็นอะไรนะ
ประธานคณะกรรมการประสานงาน
อ๋อไอฤกษ์เนี่ยเดินตามมาข้างหลังใช่

ก็มาถึงสักสี่โมงเย็นถ่ายภาพหนึ่งช็อตด้วยกันก่อน
คุณภูมิธรรมคุณภูมิธรรมทางฝั่งเพื่อไทยเนี่ย

ต้อนรับกลับที่ที่คุ้นเคย
คนเก่าเพื่อไทย อ่า ใช่ค่ะหลังจากนั้นเนี่ย
แกนนำทั้งสองพักก็เดินเข้าไปในอาคาร
สื่อมวลชนก็มารอทำข่าวนักข่าวก็เลยตะโกนถามไง
ที่มาวันนี้สู่ขอวันแรกใช่ไหม
พลเอกประวิทย์บอกอะไรมาบ้างไหม

ก็ขึ้นลิฟต์ไปที่หอประชุมที่ห้องประชุมชั้นเก้านะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมบรรยากาศบนโต๊ะประชุมเนี่ย
แกนนำพลังประชารัฐนั่งอยู่ฝั่งซ้าย
แกนนำเพื่อไทยอยู่ฝั่งขวา
ฝั่งเจ้าบ้านเองก็เสิร์ฟเมนูช็อกมิ้นท์เหมือนกันค่ะ
ลองดูหน่อยไหมชิมแล้วเป็นยังไงคะ
จะอร่อยเหมือนทุกๆพรรคที่บอกหรือเปล่า

ใช่สิทีนี้พอสื่อมวลชนเก็บภาพเสร็จเนี่ยนะคะ
แก่นำทั้งสองพักก็มีการปิดห้องหารือกัน

มาแล้วมาแล้วด้านล่างเนี่ยนะคะถามว่าใครมานี่
กลุ่มทะลุวังค่ะนำโดยตะวันโยกสายน้ำปุ้ง
ผู้ปกครองหยกก็มาถึงที่เพื่อไทย
แล้วก็มีป้ายข้อความแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ค่ะ
เหมือนกับเป็นโพลเหมือนกับให้ลงคะแนนแหละ
แสดงความคิดเห็นลงคะแนนว่าเห็นด้วยไหม
ถ้าเพื่อไทยจับมือกับพระเด็จการ
แล้วก็เขียนข้อความไม่เอาพักทหารจำแรง

แล้วพยายามนะจะเข้ามาในที่ทำการพัก
แล้วก็มีการตะโกนถามเลยว่าเพื่อไทยไม่ต้อนรับประชาชนหรือไง

ไม่ได้แน่นอนนะสำหรับแกนนำค่ะ
แล้วก็มีการบอกด้วยบอกว่าช็อกมิ้นจะไม่เหมือนเดิม
หากร่วมจับมือกับพลังประชารัฐ
ข้างล่างมีความเคลื่อนไหวแบบนี้นะ

ปกติเขาก็จะมาแถลงข่าวถูกไหม
ปรากฏว่ากลุ่มทะลุวังวิ่งออกมา
แล้วก็มาดักแกนนำทั้งสองพักตะโกนล้อเลียนพูดถึงเรื่องแป้ง

มันเป็นช่วงที่ทางร้อยเอกธรรมนัฐอะโอ้โหอันนี้ชุลมุนแล้วค่ะ
คือกลายเป็นออกไปถึงปั๊บเนี่ยนะ
ร้อยเอกธรรมนัฐลงมาพอดีก็โปรยแป้งใส่บรรดาแกนนำพัก
ฟุ้งกระจายไปหมดเลยขอขอดูช่วงนี้หน่อย
ค่ะ
แดกแป้งมึงไป ใจเย็นน้อง หนีประชาชนไม่พ้นหรอก ไปไหนอะ แป้ง เอาแป้งมาฝาก เชิญครับเชิญเชิญเชิญเชิญ อืม
ว่าเป็นการแสดงออกที่
อยู่ในกรอบการใช้สิทธิเสรีภาพหรือเปล่า
คุณผู้ชมต้องต้องพิจารณาเองนะครับ

ใช่ค่ะแป้งแบบเลอะนะแล้วหลังจากนั้นก็ออกไปทางหลังตึกค่ะ
ทะลุวังพอรู้ว่าไงว่าแกนนำพักหนีออกทางด้านหลังแล้วนะ
วิ่งไปไปดักรอนี่ไปดักรอตรงลานจอดด้านหลัง
แล้วรถของร้อยเอกธรรมนัฐก็ขับลงมาจากด้านบนตึกแล้วก็แล่นออกไปนะคะ
มันก็กลายเป็นบรรยากาศเมื่อวานก็เลอะเทอะเนี่ยนะ
ทั้งเทช็อกมิ้นท์แล้วก็ผงแป้งอเนกประสงค์เนี่ยค่ะ

ขออภัยกราบขอโทษตัวแทนของพรรคพลังประชารัฐนะครับ
ที่ประสบกับความยุ่งยากนะครับในการดำเนินงาน

และต้องขอโทษพวกเรานะครับที่ไม่สามารถจะแถลงข่าว
ร่วมกับพรรคพลังประชารัฐได้นะครับ
เป็นถ้อยแถลงและคำขอโทษจาก หัวหน้าพรรคเพื่อไทยเลยนะครับเออ
ที่ ก็ต้องกล่าวขออภัยฝั่งพักพลังประชารัฐในฐานะแขกผู้มาเยือนที่ทำการพรรคเพื่อไทย
อาจจะสกรีนมากขึ้นหรือเปล่า
หลังจากที่กลุ่มมวลชนทะลุวังบุกเข้ามาในพักเพื่อไทย
แล้วดูสีหน้าสีตาเห็นนักข่าวก็รายงานว่า
คุณหมอชนนั่นสีหน้าดูไม่ค่อยสบายใจ
เพราะก็ไม่ได้คาดคิดมาก่อนไงว่าจะเกิดเหตุลักษณะแบบนี้
หมอชนนั่นบอกว่าพักเพื่อไทยเนี่ยดำเนินการตามภารกิจของแปดพรรค
ในการจัดตั้งรัฐบาลในการพูดคุยกับทุกภาคการเมือง
เพื่อหาทางแก้ปัญหาวิกฤตจัดตั้งรัฐบาล
เมื่อพักเพื่อไทยได้ภารกิจนี้ก็จะทำให้เต็มที่
และตัวแทนพักพลังประชารัฐก็เข้ามาพูดคุย
ในประเด็นที่ เหมือนกับที่ได้คุยกับพรรคอื่นๆนั่นแหละ
คุณหมอชนนั่นยืนยันว่าไม่ใช่การเชิญมาพูดคุย
เรื่องการจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้พูดคุยถึงเรื่องตำแหน่ง
เพียงแต่คุยเพื่อดูเจตนารมณ์แนวทางของแต่ละพัก
ว่ามีความคิดเห็นต่อการจัดตั้งรัฐบาลของแปดพรรคร่วมอย่างไรครับ
ส่วนข้อเรียกร้องของมวลชนที่ทวงถามถึงจุดยืนของพรรคเพื่อไทย
คุณหมอชลน่านบอกว่าก็เป็นสิทธิที่สามารถจะทวงถามได้
แต่ข้อที่จริงก็คือการจัดตั้งรัฐบาลมันยังไม่เกิดขึ้น
ต้องรอให้สถานการณ์จริงเกิดขึ้นก่อน ถึงจะให้คำตอบอีกครั้งหนึ่ง ค่ะ
นอกจากนี้คุณผู้ชมหมอชนน่านฝากข้อความไปถึงกลุ่มเยาวชนด้วยครับ
ไม่ไม่มีความปลอดภัยใช่ไหมครับเราก็ไม่

เราก็ไม่ได้เข้มข้นถึงก่อนแล้วไม่ให้เข้าใช่ไหมครับ
ครับ ก็ยืนยันว่าจะไม่มีการดำเนินคดีอะไรใดๆทั้งสิ้นใช่ไหมคะ เอ่อ
ด้วยความเคารพฝากไปถึงน้องๆนะครับ
น้องยุคใหม่เป็นคนที่กล้าแสดงออก
โดยเฉพาะแสดงออกการมีส่วนร่วมทางการเมือง

แต่ว่าทุกอย่างคงต้องอยู่ในกรอบนะครับ

ถ้าเราเป็นผู้รักประชาธิปไตย
การเคารพสิทธิ์ของคนอื่นนี่สำคัญที่สุดนะครับ
ถ้าเราไม่เคารพสิทธิ์ของบุคคลอื่นนะครับ
เราไปล่วงละเมิดเสรีภาพของบุคคลอื่นเนี่ย
เราก็ไม่ได้ชื่อว่าเราเป็นนักประชาธิปไตย
ก็เป็นมุมมองของคุณหมอชนน่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับ
หลังสัมภาษณ์เสร็จหมอชลน่านก็ไปขึ้นรถด้านหลังพักครับ
ขึ้นรถตู้ไป เห็นว่าสีหน้าก็ดูเคร่งเครียดแล้วก็มีจังหวะที่ท่านถอนหายใจด้วยนะ
ใช้เวลาไม่ถึงยี่สิบนาทีครับ ก็กลับออกจากพรรคแต่ว่า คล้อยหลังหมอชลน่านเดินเข้าลิฟต์ไปไม่นานเนี่ยไม่ถึงสิบนาที ค่ะ
ประมาณหกโมงครึ่งตอนเย็นมาอีกแล้ว
กลุ่มทะลุวังมาครับกลับมาที่พรรคเพื่อไทยอีกรอบค่ะ
คราวนี้เนี่ยนี่พยายามพังประตูกระจกด้านหน้า

เรียกร้องจะขอคุยกับหมอชนนั่นซะให้ได้ก็เลยชุลมุนกันอยู่
ผลักกันไปผลักกันมาเจ้าหน้าที่พยายามเตือนแล้ว

เพื่อจะขอเจอกับหมอชนน่านให้ได้ครับ
คือกลุ่มนี้กลุ่มมวลชนเขาก็ไม่รู้ไงว่าหมอชนนั่นกลับไปแล้ว
ใช่ไม่รู้ไงว่าออกประตูหลังขึ้นรถตู้ไปแล้ว
แต่ภายหลังเจ้าหน้าที่ก็แจ้งว่าหมอชนน่านออกจากพักไปแล้ว

มวลชนก็เลยยอมเดินทางกลับออกจากพรรคเพื่อไทยไปครับ
แต่ก็ยังมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยตรึงกำลังไว้ก่อน

เพื่อดูแลความปลอดภัยและเช็คให้แน่ใจว่า
จะไม่ได้กลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ
คุณผู้ชมก็เมื่อสักครู่เนี่ยมีท่อนที่คุณหมอชนน่านบอกใช่ไหมว่า
ก็อาจจะไม่ได้ดำเนินคดีอะไร อืม
แต่ก็อยากจะฝากไปถึงน้องว่า

พอไม่ได้แถลงข่าวด้วยกันเหมือนชาติไทยพัฒนาเขานะครับ
พลังประชารัฐก็ต้องแถลงเอง
แถลงเองเพราะว่าคนเขาอยากรู้ไปคุยอะไรกันมา

เลขาธิการภักดิ์พลังประชารัฐร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า
ประธานคณะกรรมการประสานงานสอสอแล้วก็
นายไผ่ลิกสสกำแพงเพชรนะฮะ
ก็แถลงข่าวนะครับหลังจากไปหาลือกับแกนนำเพื่อไทยเข้ามาใช่
เพื่อหาทางแก้ไขวิกฤตปัญหาการจัดตั้งรัฐบาล

สันติบอกว่าได้มีการปรึกษาหารือกันอย่างตรงไปตรงมา
พักก็คือพักพลังประชารัฐ
ยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
โดยได้แจ้งกับพักเพื่อไทยว่าพักที่พลังประชารัฐจะร่วมงานด้วย
ต้องไม่แตะไม่ต้องหรือมีแนวคิดแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง
ซึ่งหากพักใดมีแนวคิดนี้ก็ร่วมงานกันไม่ได้
แล้วก็ย้ำอีกว่าการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับเป็นเรื่องที่พรรครับไม่ได้
จึงแสดงเจตจำนงให้พรรคเพื่อไทยรับทราบไปแล้ว
เพื่อให้พรรคเพื่อไทยนะครับไปพิจารณาในการวางแผนจัดตั้งรัฐบาลกันต่อไป
ขณะที่ร้อยเอกธรรมนัฐนะครับก็บอกว่าการหารือกับเพื่อไทย
เป็นการหารือทางออกให้กับประเทศพ้นวิกฤต
ไม่ใช่การหารือเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลนะ
แล้วก็พักก็มีจุดยืนชัดเจนในการก้าวข้ามความขัดแย้ง
เพราะฉะนั้นนะครับการจะร่วมรัฐบาลกับใครนะครับ
หากมองเห็นแล้วว่าจะเกิดความแตกแยกในสังคมก็ไม่ร่วม
จะมีชื่อพลเอกประวิทย์มาเป็นแคนดิเดตนายกอะไรอย่างนี้ไหม?
ไม่ ไม่ครับ เหรอ เขายืนยันเลยเหรอ?
พักเขาบอกว่าพักเขามีมติชัดเจน
ไม่เสนอชื่อพลเอกประวิตรวงสุวรรณหัวหน้าพรรคชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
หากไม่สามารถรวมเสียงสอสอได้เกินกึ่งหนึ่งนะครับ
แล้วเกรงว่าเดี๋ยวสังคมจะวิพากษ์วิจารณ์ครับ
พลังประชารัฐเรามีจุดยืนชัดเจนว่าเราก้าวข้ามความขัดแย้ง ดังนั้นการจะร่วม รัฐบาลกับใครเนี่ย หากเรามองเห็นแล้วมันจะเกิดความแตกแยกทางสังคม นะครับเราไม่ขอร่วมกระบวนการนั้นนะครับชัดเจนเรามีข้อสรุปชัดเจนว่ามติของพรรคเราจะไม่นะครับเสนอหัวหน้าพรรค
หากเสียงสนับสนุนต่ำกว่า สองร้อยห้าสิบ อันนี้ชัดเจน คุณธรรมนัส แล้วกระแส ข่าวที่ลุงจะลาออกจะเว้น วรรคจะ วางมือวางมือคุณธรรมนัส แล้วข่าวว่าที่ลุงป้อมจะเว้นวรรคจะลาออกหรือจะวางมือทางการเมืองอะยังไงจนทุกท่านนะครับ ให้ได้ รับทราบว่า วันนี้ ครับ พรรคพลังประชา ค่ะ
ยังไงนะครับร้อยเอกธรรมนัฐบอกว่าเรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้น
พลเอกประวิทย์ยังคงเป็นหัวหน้าพัก
และเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านของเมืองอะ
จะทำอะไรนึกถึงภูมิประวัติที่สร้างมาก่อนนะ
แล้วก็ยังกล่าวถึงเรื่องการขอเสียงสนับสนุนนายกรัฐมนตรี
ของแคนดิเดตพักเพื่อไทยคุณเศรษฐาทวีสินนะครับ
บอกว่าแก่นำพักเพื่อไทยนะครับได้เชิญแก่นำทุกพัก
ที่อยู่คั่วรัฐบาลเดิมคือ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เสียงเนี่ย
ไม่ได้เชิญแค่พลังประชารัฐนี่
ขอย้ำว่าคนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี
คนที่สามสิบต้องนำบ้านเมืองนะครับ
ให้ก้าวข้ามความขัดแย้งครับ
นี่คือพลังประชารัฐครับ
แต่เอาจริงๆนะพอคุยกันกับห้าพรรคแล้วสองวันเสาร์อาทิตย์ทางฝั่งเพื่อไทยเองเขาก็ทำงานแบบไม่ได้หยุดเลยนะ หลังจากนั้นยังไงต่อวันนี้ทำยังไงวันนี้ ครับ
กับสว อืม เออ เดี๋ยวก่อนพี่น้ำแข็ง ลำดับมันแปลกๆไหม
จำได้ใช่ไหมสามแนวทางทีแรก ที่พรรคเพื่อ ไทยเขาบอก อ่า อ่าอ่า
แนวทางแรกคือคุยกับสวก่อน

แต่นี่ที่คุยมาเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา

วันเสาร์อาทิตย์สวท่านพักผ่อน

เดี๋ยวมาคุยวันทำการวันนี้ไง

เพราะว่าไปคุยกับทางห้าพักมาแล้ว

วันพรุ่งนี้จะประชุมร่วมแปดพัก

ว่าไปคุยมาแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ
จะหาเสียงสนับสนุนจากสวเพิ่มเติมแล้วก็ให้คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ย
สสบัญชีรายชื่อของพรรคเนี่ยนะคะติดต่อคุยเป็นรายบุคคลเลย
จะให้เสร็จเนี่ยภายในวันนี้นะ นัดกับ แปด พรรคเอาไว้พรุ่งนี้
ตอนบ่ายสองโมงที่พักเพื่อไทยค่ะจะได้อัปเดตจะได้รายงานกัน

เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาบรรยากาศการพูดคุยหาทางออกให้ประเทศคุยกับห้าพรรคเนี่ยนะคะ
เป็นยังไงบ้างเพราะแต่ละพรรคเนี่ยก็จะมีท่าทีว่าจะไม่ร่วมรัฐบาล
หากไม่แก้หนึ่งหนึ่งสองหรือหากมีก้าวไกลรวมอยู่ด้วย
สมการตัวเลขมันจะออกมาเป็นยังไงคุณผู้ชม
ถ้านะถ้าแปดพักยังจับมือมัดเป็นข้าวต้มมัดไม่ปล่อยมือจากกันไม่แยกจากกัน
แล้วก็เดินหน้าตั้งรัฐบาลต่อเนี่ยตอนนี้จะมีเสียงสสสามหนึ่งหนึ่งนะ
ลดมาจาก สามหนึ่งสอง เพราะว่าไม่รวมคุณพิธาใช่ไหมสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่
แล้วพอไปดูเสียงของพรรคต่างๆที่ได้รับเทียบเชิญไปช่วงเสาร์อาทิตย์ห้าพรรคเนี่ย
ภูมิใจไทย เจ็ดสิบเอ็ด ชาติพัฒนากล้า สอง รวมไทยสร้างชาติ สามสิบ
แล้วก็ชาติไทยพัฒนา สิบ พลังประชารัฐ สี่
เสียงสนับสนุนจากสสรวมเนี่ยรวมทั้งหมดเลยนะคุณผู้ชม
นะ ซึ่งมันมากกว่ากึ่งหนึ่งของรัฐสภาผ่านฉลุยอะ
อันนี้ถ้าสมมุติเกิดรวมแต่ในความเป็นจริง
มันเป็นไปได้ไหมกรณีที่ก้าวไกลไม่มีโอกาสจะได้ร่วมรัฐบาล
เสียงสนับสนุนของสสจากแปดพรรคร่วมรัฐบาล

นี่คือของก้าวไกลนะก็จะเหลือ
อ่าถ้าเกิดว่ารวมเสียงสนับสนุนของพรรคต่างๆที่ได้รับเทียบเชิญ
ลองดูลองดูคุณผู้ชมภูมิใจไทยเจ็ดสิบเอ็ดใช่ไหม
ชาติพัฒนากล้าสองรวมไทยสร้างชาติสามหกชาติไทยพัฒนา
พลังประชารัฐสี่สิบรวมแล้วก็จะเป็นหนึ่งหกหนึ่งมาบวกกับทั้งหมดตรงนี้
ได้เป็นสามร้อยยี่สิบอันนี้สูตรสองคือถ้าเกิดว่าเป็นไปในแนวทางนี้
เพื่อไทยต้องไปรวมเสียงสนับสนุนให้เพิ่มได้เพิ่ม
อีกอย่างน้อย ห้าสิบห้า นะ เพื่อที่จะได้ไม่น้อยกว่า
สามเจ็ดห้า เออก็คือแปลว่าต้องไปเอาเสียงจากฝั่งสสนั่นแหละ อ่า ครับ
อีกห้าห้าเพื่อวันโหวตวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี้ย
จะได้เดินหน้าต่อได้ เพราะว่าดูแนวทางอะครับ
สูตรหนึ่งโอกาสเป็นไปได้นี่ยากมากอยู่แล้วอะค่ะ อืมอืม